มาดูความคืบหน้ากรณีไฟไหม้บ้านคุณบอลบางแก้ว
และทำให้แฟนสาวของคุณบอลบางแก้วที่ชื่อว่าคุณเบ้น

ตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะสรุปสำนวนคดีต่าง
สรุปแล้วเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ทางด้านของพ่อของผู้เสียชีวิตก็คือคุณเบ้นเองเนี่ย
พยายามที่จะบอกว่าน้องเบ้นเสียชีวิตเกิดจากการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
อันนี้เป็นข้อสังเกตของคุณพ่อนะคะโดยได้รับการช่วยเหลือจาก
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
โดยมีการโพสต์ภาพต่างตั้งข้อสังเกตสถานที่เกิดเหตุต่าง
แต่ว่าล่าสุดน้องสาวของคุณบอลบางแก้วออกมาตอบโต้เรื่องของภาพ
ที่คุณอัจฉริยะได้มีการแชร์ได้มีการโชว์แล้วก็อธิบายต่าง
โดยน้องสาวของคุณบอลบางแก้วโพสต์ภาพแล้วก็ตอบเป็นข้อเป็นข้อ

เชื่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือน้องสาวของคุณบอลอยู่ในเหตุการณ์
หรือว่าจะเชื่อคุณอัจฉริยะซึ่งเป็นคนอื่นแต่เอาภาพมาตั้งข้อสังเกตเฉย

แต่มันก็มีหลักฐานมีภาพออกมาเรื่อย
ทั้งเรื่องของชุดชั้นในผู้หญิงในกระโปรงหลังรถอะไรบ้างต่างนานา
ก็ตั้งข้อสังเกตกันไปนะคะ

นำครอบครัวของนางสาวสุภานีสิน
นันตระกูลหรือน้องเบ้นผู้เสียชีวิตจาก

สินสุวรรณหรือบอลบางแก้ว
เป็นบ้านพักหรูสองชั้นในอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
ตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
พาครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้าไปร้องขอความเป็นธรรม
ต่อพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.
ให้ช่วยคลี่คลายคดีที่ผู้ตายมีบาดแผลก่อนเสียชีวิต
และมีภาพถ่ายสำคัญด้วยเอาไปด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดเหตุ
ขณะเดียวกันน้องสาวของคุณบอลโพสต์ตอบโต้นะคะ
เป็นคลิปความยาวประมาณสามนาทีครึ่ง
ระบุข้อความว่าทุกข้อสงสัยเรามีคำตอบค่ะ
ไฟไหม้บ้านบอนบางแก้ว สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้ไปพร้อมกันนะคะ
ดูคลิปของน้องสาวคุณบอลค่ะ
เหตุใด ชั้นวางของ นะครับ ถึงใหม่เอี่ยม โดยไม่มีคราบเขม่า
โต๊ะทำงาน ไม่มีค่าเขม่าพัดลมอยู่นะพัดลมนะครับ ไม่มีเหมือนใหม่
เรามีพยานปาก ยืนยันเลยว่า ชั้นวางของโต๊ะพัดลม นะครับ
สีส้ม ไม่มีในที่เกิดเหตุวันที่ไฟไหม้
ท่านเห็นอะไรครับ ถ้าท่านเข้าไปจริงอะท่านเห็นไม้ที่มีไฟไหม้ไหมครับ

น้องสาวของคุณบอลบางแก้วถ่ายคลิปในที่เกิดเหตุที่บ้านของตัวเอง
หลังจากที่เกิดไฟไหม้นะแล้วก็มีการตัดต่อกับสิ่งที่คุณอัจฉริยะเอามาตั้งข้อสังเกต
คือถามตอบถามตอบเป็นข้อแบบนี้
ชนะบอกว่าทำไมชั้นวางของไม่มีเขม่า
โต๊ะทำงานไม่มีเขม่าพัดลมทำไมดูเหมือนใหม่ไม่มีการใช้งานมาก่อน
ค่ะแต่เป็นคุณภาพที่คุณอัจฉริยะเอามาให้ดูเนี่ยไปตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือภาพมันค่อนข้างไกล
น้องสาวของคุณบอลก็เลยซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดู เอามาเปรียบเทียบกัน
คุณอาชริยะบอกว่าสามอย่างนี้ไม่มีในวันเกิดเหตุ

อ่ามาดูเป็นข้อแบบนี้นะคะ
คลิปคลิปแรกคำถามแรกก็คือเป็นห้องนอนของน้องสาว
ที่เขาจะไลฟ์ขายของ
คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดชั้นวางของถึงใหม่เอี่ยมไม่มีคราบเขม่า
น้องสาวของคุณบอลก็เลยตอบโต้กลับด้วยการซูมเข้าไปใกล้

สีชมพูเขาบอกมันมีคราบเขม่าค่ะพี่ค่ะ

มันจะมีดำอยู่ตรงฝาเห็นไหมคะ
แต่มันคือมันไม่ได้เยอะเหมือนแบบมันถูกไฟไหม้

ของเขม่าอันนี้เขาตอบมานะคะ
ส่วนภาพต่อมาทนายอัจฉริยะบอกว่า
พยานปากสำคัญบอกว่าชั้นวางของโต๊ะพัดลม
ไม่มีในวันเกิดเหตุก็เลยซูมให้ดูแบบนี้
มี แล้วก็ไม่ใหม่เอี่ยมด้วย

แล้วก็ระบุว่าภาพนี้ถ่าย ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้เลยก็คือ สิบหก ธันวาคม
เขาบอกเขม่ามีทั่วโต๊ะมีโต๊ะ
ก็มีอยู่พัดลมก็มีตั้งอยู่ที่เดิม
แล้วโพสต์ภาพแมวตายอีกสามตัวอยู่ในห้องนี้

ส่วนคำถามที่สามนะคะเป็นภาพบอกว่า
เป็นภาพที่ห้องเก็บของหรือว่าห้องนอนกลาง
อันนี้อยู่ชั้นสองของบ้านซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่า
ห้องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้
แต่พบว่ามีไม้ซึ่งถูกไฟไหม้ตั้งอยู่บนกล่อง
ความจริงน้องสาวของคุณบอลบอกว่า
สิ่งที่นายอัจฉริยะเห็นมันไม่ใช่ไม้
แต่เป็นกล่องรังปรายศนีย์วางอยู่บนกล่องอีกที
เห็นไหมคะมันก็จะมีลักษณะสีน้ำตาลสีน้ำตาลอันนี้เป็นกล่องปรายศนีย์นะคะ
ซึ่งมีกางเกงสีดำขาสั้นทับอยู่ไม่ใช่ไม้ที่ไฟไหม้อย่างที่ถูกกล่าวอ้าง อืม
สีน้ำตาลที่บอกว่าเป็นไม้มันคือกล่องพัสดุ
สีดำที่บอกว่ามันเป็นเขม่าบอกมันเป็นกางเกง
อ่าซึ่งคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป

หลายคนเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวคุณบอลบางแก้ว

เวลาคนเขาดูอะไรในโลกโซเชียลนะคะ
บางส่วนตำหนิอีกฝ่ายว่าเป็นการให้ร้ายก็
คือตำหนิทางฝากฝั่งของคุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นการให้ร้าย
พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าต้องการอะไร
จากการขุดคุยเรื่องของคุณบอลบางแก้ว
แต่ว่าก็มีบางคนที่ให้กำลังใจครอบครัวของคุณเบ้น

ว่าใครจะฆ่าแฟนตัวเอง

หลังจากที่มีหลักฐานออกมาว่าเนี่ยมีของอยู่ท้ายรถเป็นของใครอะไรอย่างนี้
แต่ว่าฝากฝั่งคุณพ่อของคุณเบ้นเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตเช่นเดียวกันนะคะ

พยานหลักฐานและผลทางนิติวิทยาศาสตร์อันนี้สำคัญ ใช่ค่ะ นะฮะ